เหตุการณ์นี้ไม่ปลอดภัยฮะบนถนนด้วยนะฮะรถนักเรียนเขาขับมา
ก็มีนักเรียนนั่งอยู่บนรถด้วยปรากฏว่าไปเจอรถหกล้อ
ก็พยายามที่จะขับจี้ขับแซงขับปาดพอได้เสร็จปั๊บลงมา
แล้วก็ลากลุงขับรถนักเรียนเนี่ยไปต่อยฮะ มีภาพหลักฐานไปดูครับ ค่ะ
ลูกศรสีแดงชี้นั่นคือคนขับรถบรรทุกหกล้อนะครับคือจังหวะนี้
เป็นจังหวะที่คือรถหกล้อเขาขับตามมาจนกระทั่งตามรถนักเรียน
ลูกศรสีเขียวชี้ได้ทันเสร็จปั๊บเนี่ยคนขับรถหกล้อเนี่ย
ลงมาจากรถเลยไม่ยอมให้รถนักเรียนไปต่อนะครับ
เห็นไหมฮะคือปิดทางเบียดข้างชิดแบบนี้เลยครับ
หลังจากนั้นลงมาวิ่งมาเลยแล้วเข้าไป
ท่าทีคนขับรถบรรทุกนี่คือโมโหมากนะ ชกคุณลุงขับรถนักเรียนด้วยครับ
หลังจากนั้นไปดึงกุญแจของรถที่รับส่งนักเรียนเนี่ย
ดึงไว้เก็บไว้กับตัวแฟนของคนขับรถบรรทุกต้องมาช่วยห้าม
แต่เหมือนว่าไม่เป็นผลฮะคือเขายังอารมณ์ขึ้นอยู่ชี้หน้า
หลังจากนั้นก็ปากุญแจเนี่ยกลับคืนไป
แล้วเห็นว่านักเรียนบนรถที่นั่งกันอยู่ด้านท้ายกระบะเนี่ยนะครับ
ก็ตกใจฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับ
นึกว่าจบแล้วนะครับคนขับรถหกล้อเนี่ย
ขับไล่จี้รถนักเรียนเร่งเครื่องคือเหยียบมิดเลย
ควันดำขโมงด้วยครับนี่อีกจังหวะหนึ่งฮะ
ขับตามต่อนี่ครับ หลังจากที่เขาปล่อยควันดำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นคนขับรถนักเรียนเองพยายามที่จะเร่งเครื่องหนี
เพราะไม่ต้องการที่จะให้รถคันนี้คือมาปิดหน้าเขาอีก
เห็นไหมควันดำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย คือต่างขับบี้กันไปบี้กันมา
เด็กนักเรียนสิบกว่าคนที่อยู่ท้ายรถรับส่งนักเรียนตกใจครับ
บางคนร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวเลยดูเหตุการณ์ฮะ
นั่งริมสุดเลยค่ะใช่ใกล้รถสุดแล้วรถมันไม่เบรกเลยอะ

มันเกิดอะไรขึ้น
เราก็เลยไปคุยกันกับคนขับรถรับส่งนักเรียน
ครับลุงสมศักดิ์ครับคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียนคันนี้ฮะ
คือเขาบอกว่าเขาขับรถมาเนี่ยส่งนักเรียนเนี่ย
ขับมาวิ่งเส้นถนนเพชรเกษมแล้วมีอุบัติเหตุข้างหน้าก็เลยหักรถหลบ
ค่ะ เพราะมีอุบัติเหตุอยู่ใช่ไหมครับจังหวะที่หักรถหลบเนี่ยไปเฉี่ยวกับรถหกล้อคือรถบรรทุกคู่กรณีนั่นแหละครับ จังหวะที่ไปเฉี่ยวเนี่ยรู้ไหมรู้แต่เห็นว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากตัวของคุณลุง อืม
สมศักดิ์ก็เลยขับรถนักเรียนเนี่ยขับต่อไปไม่ได้จอดคุยหรืออะไรต่างๆเพราะเห็นว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
แต่คนขับรถบรรทุกเขาไม่ยอมเขาขับไล่ตามจนกระทั่งมาชกคุณลุงเข้า
และช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยน้องหนูนักเรียนก็ร้องไห้เสียขวัญเพราะตกใจ
จังหวะนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านอกจากคนขับโดนชกแล้ว
รถบรรทุกยังขับไล่บี้มาอีกนะครับ
สุดท้ายต้องโทรบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้มารับเด็ก
แล้วก็ตามคุณตำรวจมาช่วยตรวจสอบหน่อย
ทางตำรวจว่ายังไงตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยก็นำตัวคนขับรถบรรทุกหกล้อไปตรวจสารเสพติดด้วย
ผลออกมาคือไม่มีสารเสพติดในร่างกาย
เดี๋ยวขอไปไล่เช็ควงจรปิดทั้งหมดก่อน
ต้องไปตรวจสอบครับใครถูกใครผิด
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน
ในมุมของคุณลุงที่โดนชกอันนั้นก็ว่ากันไป
แต่ในมุมของรถหกล้อที่ถูกเฉียวอันนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมเหมือนกัน
เรื่องต้นตั้งข้อหาคนขับรถบรรทุกหกล้อครับ

ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

แต่สุดท้ายแล้วที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือน้องนักเรียน

รู้เรื่องรู้ราวก็ตกใจกันนะคะ